คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีสั่งตายฟอสสปายกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
แล้วก็พร้อมจำลองเหตุการณ์หลังจากที่ล่าสุดเนี่ย

อันนี้เป็นคดีสำคัญนะฮะหลายคนก็ติดตามกันอยู่
แต่ว่าตัวการคนสำคัญก็คือเสียอ้วน

ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคา

ก็เดินทางนะฮะ
ไปที่ลานจอดรถเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็มีการจำลองเหตุการณ์ยิงฟอสกับสปายที่เกิดเหตุจริงนะฮะ

ซึ่งก็เป็นไปตามคำให้การของนายนรงวรินทรเวศหรือว่าบ่าว
บาวเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคนล่าสุดที่จับได้นะครับนะฮะ

แต่ว่าญาติชี้เป้าว่าเขาไปหลบอยู่ที่กระบี
ก็ตามจับกลุ่มมาได้แล้วก็นำตัวเข้ามานะฮะ
แล้วก็เป็นมือยิงซึ่งร่วมกันกับเสียอ้วนยิงฟอสกับสปาย
จากนี้ได้มีตัวละครร่วมจำลองเหตุการณ์ครบทุกคนเลย

ก็คือนี่เขาเป็นฟอร์สกับสปายจำลองขึ้นมา
ใส่เสื้อเบอร์สิบสี่และสิบห้านะครับ
หลังจากเขาไหว้พระพุทธรูปแกะสลักที่เขาชีจันทร์
ทั้งสองคนคือจำลองเป็นฟอสสปายนะ
ซึ่งเป็นรถของกลุ่มผู้ตายที่เช่ามาจากโรงแรมจากที่พักนั่นเองนะฮะ
จากนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จำลองเหตุการณ์ด้วยรถจริงเลย
มีนายป๊อปปี้เป็นคนขับมีนายมดนั่งมาด้านข้าง
และนายบ่าวซึ่งเป็นมือยิงอีกหนึ่งคนนั่งมาที่ด้านหลัง
คนที่ลงมาจากรถคนแรกคือเสียอ้วน ลงมาไม่ได้มามือเปล่า
มาพร้อมปืนสองกระบอกจากนั้นปรีเข้าไปหาสปาย
เอาปืนหนึ่งกระบอกไปจี้ที่หัวสปาย
หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นมา
แต่ทีนี้ในช่วงของการยิงเนี่ยตำรวจยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดนะคะ
สรุปแล้วใครยิงก่อนใครยิงหลังยิงใครไปกี่นัด

ก่อนหน้านี้เรามีข่าวออกไปแล้วแต่ว่าขั้นตอนนี้ตำรวจบอกขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะ
อกจากนี้ค่ะพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สองยังเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะ
ใช่บอกว่าตอนนี้ยังจับเสียอ้วนไม่ได้นะครับคือเมื่อวานมันมีกระแสข่าวมา
ว่าจับได้แล้วอยู่ฝั่งกัมพูชากำลังเตรียมนำตัวผ่านแดนเข้ามาที่เมืองไทย
ทีนี้ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังจับเสียอ้วนไม่ได้แต่ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปที่กัมพูชาแล้วพร้อมประสานเรื่องของการจับกลุ่มตัว
ตอนนี้รู้แล้วว่าเสียอ้วนอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่เปิดเผยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าออกไปเนี่ยเขาอาจจะรู้ไง
ว่าตำรวจเนี่ยรู้แล้วเขาอยู่ตรงไหนเขาอาจจะหลบหนีไปได้นะฮะทีนี้หลังจากจำลองเหตุการณ์บริเวณหน้าเขาชีจันทร์เสร็จแล้วก็นำตัวในบ่าวเนี่ยไปชี้จุดที่เขาทิ้งปืน
แล้วก็ไปที่บ้านเช่าย่านนาเกลือสิบสองแล้วก็ไปที่บริษัทเช่ารถก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาต่อไปนะครับตอนนี้ก็เกือบครบนะ
เหลือเสียอ้วนซึ่งเป็นตัวบงการคนสำคัญ ซึ่งเป็นคนสั่งตายฟอสสปายนี่แหละนะฮะก็คาดว่าอีกไม่นานแหละ
คาดว่าน่าจะอยู่ในกัมพูชาก็ประสานแล้วเรียบร้อยนะคะ